การจ่ายเงินทดแทนการประกันชีวิต
รวมทั้งเรื่องของประเด็นที่ว่าจะมีการขยายเวลา
ในการใช้ประโยชน์ของอุทยานแห่งชาติ
ที่จังหวัดภูเก็ตด้วยอีกสักครู่หนึ่ง
เราจะกลับไปที่ธรรมเนียบรัฐบาล
ติดตามทุกประเด็นนะครับทั้งเรื่องของการจ่ายเงิน
ประกันชีวิตให้กับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
นะครับติดตามจากคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งนะครับ

รายงานสดมาจากธรรมเนียบรัฐบาลครับ

นายกรัฐมนตรีเดินเยี่ยมชมรถเมล์เก่าที่คสมก.
นำกลับมาปรับปรุงให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นครับ
พร้อมกันนั้นยังได้ขอบคุณหน่วยงานที่ช่วยกันทำงาน
จนนำไปสู่การลดภาระงบประมาณครับ

พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

ได้นำรถเก่ามาปรับปรุงให้มีสภาพใหม่และทันสมัยครับ
โดยได้นำรถโดยสารปรับอากาศ
ระบบไฟฟ้าและไฮบริดมาจัดแสดงด้วย

เพราะรถเมไทยมีอายุเก่ากว่า ยี่สิบ ปี

และช่วยภาระ และช่วยลดภาระงบประมาณได้มากขึ้นด้วยครับ

ซึ่งวันนี้ได้นำนางสาวเขมมณิชจามิกร

มาร่วมต้อนรับนายกรัฐมนตรีด้วย

เห็นนางสาวแพนเค้กก็บอกว่าจำได้ดีครับ

ได้นำกระเป๋าที่ทำจากผลิตภัณฑ์พื้นบ้าน

ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ชื่นชมหน่วยงาน
ที่มีการประยุกต์สินค้าให้ทันสมัย

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวถึงกรณีการดำเนินคดี
อาญากับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร

จากกรณีทุจริตในโครงการไฟประ

ว่ายังไม่มีการพิจารณายังไม่มีการพิจารณา

ที่ต้องดำเนินการตามกฎหมาย

ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร

ตั้งกรรมการ

ให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
และพิจารณาขอผ่อนผันมติคณะรัฐมนตรี
เพื่อต่ออายุหนังสือสัญญาการใช้ประโยชน์ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ
ป่าเลนคลองพาลาจังหวัดภูเก็ต
คาดว่าจะเป็นพื้นที่ใกล้เคียงกับสนามก๊อฟภูเก็ตฮิล
ที่เจ้าหน้าที่ได้นำกำลังเข้าไปตรวจสอบพื้นที่ก่อนหน้านี้ครับ
นอกจากนั้นครับที่ประชุมคณะรัฐมนตรียังเตรียมที่จะยกเลิกสองโครงการในแผนงานบริหารจัดการน้ำระยะเร่งด่วน
ซึ่งจะมีโครงการไหนบ้างที่ถูกยกเลิกต้องติดตามกันในช่วงบ่ายวันนี้ครับ
เจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาล